ส่วนประเด็นเรื่องการเมืองนะคะ ตอนนี้เนี่ยนายวิษณุเครืองามก็ได้ออกมา
พูดถึงเรื่องของกรอบเวลาแล้วนะคะว่าถ้าหากว่ามีการประกาศรับรองเรียบร้อยแล้วเนี่ย
กรอบเวลาหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไร แล้วก็เชื่อด้วยว่ามิถุนายนนี้ได้เห็นหน้าตารัฐบาลใหม่แน่นอนนะคะ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงกรอบเวลาค่ะ
ถ้าหากว่ากกตสามารถประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสแบ่งเขตในวันที่ เจ็ด
และสอสอแบบบัญชีรายชื่อในวันที่แปดได้จริงเนี่ย
เท่ากับว่าวันที่ แปด พฤษภาคมจะเป็นการรับรองผลอย่างเป็นทางการแล้ว
และหลังจากนั้นอีกสามวันจะมีการประกาศรายชื่อสวสองร้อยห้าสิบคน
และนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายค่ะ
หากโปรดเกล้ารายชื่อสวลงมาแล้วเนี่ย
ใน สิบห้า วันก็จะต้องมีพิธีเปิดสมัยประชุมสภาสามัญประจำปี
แล้วก็มีการเลือกประธานและรองประธานรัฐสภา
จากนั้นพอได้ประธานและรองประธานแล้ว
ประธานรัฐสภาก็จะเรียกประชุมสภา
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีโดยเร็วที่สุดค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีระบุไว้นั่นแหละ
คือเราจะได้เห็นหน้าค่าตาคณะรัฐมนตรีใหม่

พี่บุญเนยประธานรัฐสภาก็จะเรียกประชุมสภา

โปรดเกล้าและประธานก็ ก็คงจะ

ต่อจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็จะต้องไปพิจารณา

แล้วก็ตั้งรัฐมนตรี

ครม.คสช.ก็จะสิ้นสุดลงในวันนั้น

ร่าวถ้าหากว่าเป็นไปตามแผนการ
แล้วก็กรอบเวลาที่กรกตเขาวางเอาไว้นะคะ

ค่ะก็ได้มีมติแล้วในการรับคำร้องของ
ผู้ตรวจการแผ่นดินที่ขอให้วินิจฉัย

ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา๑๒

หรือไม่ ประเด็นเรื่องสูตรคำนวณ

ซึ่งเรื่องนี้นะคะคดีดังกล่าว

พระราชบัญญัติประกอบว่าด้วยวิธีพิจารณา

แต่เพื่อประกอบการพิจารณาก็ให้เลขาธิการ
สภาพผู้แทนราษฎรส่งสำเนาบันทึกการประชุมของกรท.
ในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด

พิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูล

ขอภายในวันที่เจ็ดพฤษภาคมค่ะ

มติในวันที่ แปด พฤษภาคม

สอบบัญชีรายชื่อเรื่องสูตรคำนวณต่างนานา

รวมทั้งเรื่องของนายกรัฐมนตรีด้วย